นี่แหละค่ะคนสื่อเองเนี่ยนะคะก็เดินหน้าที่จะยื่นจดหมายเปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรี

เพราะว่ายุคนี้ถือว่าเป็นภาวะเศรษฐกิจฟองสบู่แตกของทีวีดิจิตอลนะคะ
ดังนั้นก็ต้องการที่จะให้แก้กฎหมายกศธช.
รวมถึงอยากให้ปฏิรูปสื่อควบคู่กันไปด้วยนะคะ
เพราะว่าณตอนนี้คนที่ทำงานสื่อเองรวมๆแล้วถือว่าตกงานประมาณ สองพัน คนนะคะ
ประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจบริษัทอสมท นายสุวิทย์มิ่งมน
ในฐานะผู้ก่อตั้งกลุ่มตรวจสอบกศธช.
ก็มีการส่งจดหมายเปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรี

โดยเนื้อหาก็เรียกร้องให้มีการแก้ปัญหาฟองสบู่สื่อโดยเร็ว
เพราะมองว่าการทำงานของคณะกรรมการปฏิรูปสื่อสารมวลชนและเทคโนโลยีเนี่ย
ไม่สามารถดำเนินการให้เกิดขึ้นได้ตามเป้าหมาย
เนื่องจากจะต้องคำนึงถึงข้อจำกัดของเรตติ้งของเม็ดเงินโฆษณา
เพื่อให้ธุรกิจอยู่รอด ส่งผลให้เกิดภาวะฟองสบู่สื่อทีวีดิจิทัล
ที่มีจำนวนช่องทีวีมากเกินความเป็นจริง
ประกอบกับการดำเนินงานบางส่วนของกศธชก็ไม่เป็นไปตามสัญญานะคะ
ก็เลยทำให้กลุ่มทุนที่บริหารสื่อประสบ กลุ่มทุนที่บริหารสื่อเนี่ยประสบกับภาวะขาดทุน
จนมีผู้ถูกเลิกจ้างมากกว่า สองพัน คนแล้วนะคะ
ค่ะ ดังนั้นจึงต้องการให้มีการแก้ไขกฎหมายกสทช และกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้อง
สอดคล้องกับสถานการณ์และเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปและดำเนินการปฏิรูปสื่อไปพร้อมๆกันค่ะ
ก่อนที่ปัญหาฟองสบู่สื่อจะลุกลามไป จนเกิดผลกระทบต่อสังคมเป็นวงกว้าง
ทั้งการตกงานของคนในวงการสื่อรวมไปถึงการบริโภคเนื้อหา
หรือข้อมูลข่าวสารของประชาชนต้องตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของเรตติ้งและเม็ดเงินโฆษณาตลอดไปค่ะ
วิกฤตการขาดทุนอย่างหนักในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา หลายช่องปรับลดคน หลายช่องปรับลดค่าใช้จ่าย ใช่ค่ะ